มาดูกันต่อนะคะสำหรับคู่ซีใจบุญคู่นี้นะคะ
ก็คือพี่ยิ่งนงยอดบัวงามแล้วก็พี่ฮายอภพรค่ะ
เมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่อีกแล้วค่ะ
แจกถุงยางชีพพระราชทานให้ชาวบ้านชุมชนบางรักน้อยนะคะ
จังหวัดนนทบุรีค่ะจำนวนห้าร้อยชุดด้วยกันค่ะ

ยิ้มให้นะคะทั้งคนรับและคนมอบเลยล่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
โดยเฉพาะโต้โผใหญ่อย่างพี่ยิ่งยงค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็เดินสายทำวงทำบุญแจกของบ่อยค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
ทางด้านพี่ฮายอภพรค่ะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าจริงวันนี้พี่ยุ่งมากเลย
เพราะว่าออเดอร์ปลาสลิดแดดเดียวนี่เยอะมากนะคะ

พอว่างสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็รีบมาช่วยพี่ยิ่งยงเลยค่ะนะคะ
ซึ่งไม่รู้จากผลบุญหรือเปล่าคุณผู้ชมนะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดเจ้าตัวถูกอีกแล้ว

เลขท้ายสองตัวอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม

เกือบหนึ่งร้อยใบค่ะ
คิดไปคิดมาก็เกือบสองแสน
รวมกับงวดก่อนหน้านี้สามแสน

สองงวดครึ่งล้านโอ้โห

ถูกซึ่งจริงมันซื้อเยอะไงมันก็เลยถูกไง
วันนี้ถูกประมาณเกือบเกือบร้อยใบ
จริงแล้วเนี่ยแมสอันนี้ สั่งทำมาเฉพาะ

ใครอยากได้คือร่วมบุญกับพี่ไฮด้วย เพื่อเอาเงินไปทำบุญ ให้กับโรงพยาบาล
ดิฉันชอบมากเลยนะคะหน้ากาก
ใช่ค่ะโฟกัสมากเลยค่ะว่าเลขในนั้นคืออะไร
เป็นลอตเตอรี่เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ซื้อลอตเตอรี่ได้ต้องขยันทำงานแบบพี่ฮายด้วยนะคะ
ฮายเนี่ยเขาซื้อเยอะจริงแต่เขาทำงานเยอะเหมือนกัน
คุณผู้ชมนะเดี๋ยวไว้ว่ากันลุ้นกันต่อแล้วกัน